เคยไปจัดกระดูกกันไหม

เวลานอนก็จะกดกระดกกระหลัง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ใช่

ตัดเรียงตัดเรียงเป็นรูปคนเนี่ย
แต่คนตายดีบ้า
ซึ่งเขาบอกว่าผลเกี่ยวกับการวิจัย

หรือการผ่าหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลังเนี่ย

นี่แหละเขามีอาการปวดคอเรื้อรัง

หมอนด้วย หมอน ที่นอนเออ มอนที่นอน
แล้วก็ นี่ไม่ได้ไม่ได้เข้าเรื่องจะขายหมอนนะ

มีประวัติอาการปวดคอเฉียบพันธุ์
แล้วก็บอกว่ามันร่างกายเนี่ยอ่อนแอไปทั่วร่างกายเลย
ก็ทุกวันนี้เราจะได้ยินคำว่า
รักษาจัดกระดูกปรับลักษณะกระดูก
ภายในร่างกายให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม

แต่ฉันก็เคยเห็นแบบบางทีเขาใช้เป็นเลเซอร์
เลเซอร์บางบางทีก็ใช้เป็น รังสีความร้อนก็มีเนอะ

พบว่าการบาดเจ็บของเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ย
มันก็จะทำให้เกิดการอ่อนแรงแล้วก็เป็นถึงอมภาษณ์ทั้งตัวเลยนะครับ
เกิดการตีบของเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองทั้งสองข้าง
เป็นเหตุให้สมองตายเฉียบพันธุ์ฮะ โอ้
แล้วก็การปริ้นของหมอนหมอนรองกระดูกเนี่ย
ผู้ป่วยมีอาการของโรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบชนิดติดติดยึดน่ะ
เนื่องจากเกิดการอักเสบของกระดูกสันหลังเรื้อรัง
โดยมักเกิดการอักเสบไปทั่วบริเวณที่เกิดจุดเชื่อมของเส้นเอ็นกระดูก
นี่แหละเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีแคลเซียม
เซียมตรงนี้จะสะสมบริเวณเอ็นรอบกระดูกสันหลัง
แล้วก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้กระดูกสันหลังแต่ละท่อนเนี่ยเชื่อมติดกันฮะแล้วก็เสียแนวการวางตัวที่ที่ปกติ ซึ่งเป็นโรคที่ได้พบได้น้อยมากนะหากปล่อยไว้เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็จะมีทวีความรุนแรงมากขึ้น
แต่อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยพิการได้นะฮะ
เพราะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยแตกหักได้ง่าย
ออกมาย้ำถึงวิจัยดังกล่าวว่าอันตรายร้ายแรงจากการจัดกระดูกคอหลายครั้ง
คำถามที่ว่าการจัดกระดูกเนี่ยควรทำหรือเปล่า ควรทำหรือเปล่า
เขาบอกมันเป็นสิ่งที่ตอบยากเนื่องจากผลการรักษานั้นน่ะ
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างไรก็ตามเนี่ย
รายงานเคสของผู้ป่วยรายนี้อาจบ่งชี้ถึงผลข้างเคียงที่รุนแรง
ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการจัดกระดูกเหมือนกัน นะฮะ อืม
ก็บอกว่าหากท่านเชื่อถืองานวิจัยแล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
สำหรับผู้ป่วยที่มีการปวดทางกระดูก

เชื่อหรือไม่ว่าการออกกำลังกาย

เพราะบางครั้งในการรักษาที่ง่ายและปลอดภัยก็คือ

ก็คือให้ไปออกกำลังกายหรือการบริหารดีกว่า

แต่มันก็คือจัดกระดูกถ้าสมมุติเจอหมอเก่งมันก็เก่ง
แต่สมมุติทุกวันนี้จัดกระดูกยังไงอะ

เห็นเน็ตไอดอลหลังช่วงนี้เขาไปแบบรีวิวกันเยอะนะ
ใช่ที่มีหมอคุณหมอดัดที่ดังกรึ๊บกรึ๊บ
เห็นไปทำกันเยอะมันก็ คือคือคือคืออันเนี้ยคือคือตามอันเนี้ย

มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้

ว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก

จากการวิจัยคือมันอาจจะมีผล

ที่แบบเคยไปทำ

ดัดคอมากเกินไปทำให้เส้นเลือดตรงเนี้ย

แล้วเวลาที่คุณเงยหน้าเหมือนคนยิงธนูอะเวลามองอย่างเงี้ย

แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเลือดมันไม่ คือคือไม่คือคือมันจะมีอาการแบบมึนเวียนงงแบบเหมือนแบบเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ทันอะไรเงี้ยหมอเขาก็จะมีวิธีการ บ้านหมุนอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
จับดูตำแหน่งของศีรษะของแบบหลอดเลือดที่คออะไรอย่างเงี้ย ว่ามีความ
ผิดปกติอะไร เออเออเออเพราะว่าพี่อะเคยไปหาหมอพี่มี
มีเคยมีอาการแบบมึนงงมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน ไม่พี่ไม่เคยไปจัดแต่หมายความว่าพี่มีอาการแบบมึนงงมึนอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม แล้วพี่หนุ่มเคยจัดไหมคะ
บางทีหมอเข้าไปเขาจะลองเขาจะเทสไงว่ามันมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดตรงที่คอที่มันเลี้ยงเลี้ยงสมองไหม
หรือมีเรื่องของการเดินก็มีการเทสเดินขาต่อขามีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีวิธีของเขาอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ ก็เตือนให้คุณผู้ชม
สะดุ้งมากเลยแม่ แต่บางทีมันก็กรอก

แต่มันมีโอกาสเพราะผลการวิจัยก็ถามว่ามันมีโอกาสมันก็มีโอกาส
ที่คุณคุณหนุ่มบอกนั่นแหละว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ครับ

ที่ก๊อกก๊อกแก๊กแม่ไปหาหมอฝังเข็ม ฝังเข็มอย่างเดียวฉันไม่กล้าจัดฉันกลัวเจ็บเพราะมันต้องหั่นแบบกรึ๊กเงี้ย
ไม่แต่ของมดคือที่แบบไม่มีอาการปวดไม่มีอาการเจ็บ

อืม